คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดลบบุรีกันหน่อยนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบหกปีค่ะเป็นคุณแม่
เขาตัดสินใจจ้างสองสามีภรรยาผู้ชายเนี่ยชื่อว่านุ่ม
ส่วนภรรยาเนี่ยชื่อว่าพัฒน์จ้างสองสามีภรรยานี่แหละค่ะมาเลี้ยงลูกลูกสาว
ตั้งแต่เจ็ดเดือนนะคะจนกระทั่งปัจจุบันน้องอายุสามขวบห้าเดือน
ปรากฏว่าด้วยความรักค่ะล่าสุดสองสามีภรรยาลักพาตัวน้องไปนะคะ
ตอนนี้นับเวลาแล้วก็กว่าสิบวันแล้วนะคะที่น้องหายตัวไป
เอาล่ะคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยตำรวจบอกว่ามีความคืบหน้า
เพราะสามารถติดตามสองสามีภรรยานี้ได้แล้วนะคะ
นี่ค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ตำบลบางขันหมากอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
ไปพูดคุยกับคุณยายของน้องก็คือนางกมลวันกลั่นสอน
เป็นคุณยายของน้องมะตูมน้องเด็กหญิงวัยสามขวบห้าเดือน
สองสามีภรรยาซึ่งเป็นลูกจ้างก็คือเป็นคนรู้จักกันเลยแหละค่ะ
เลี้ยงน้องมะตูมตั้งแต่เด็กลักพาตัวไป
ตอนนี้นับเวลาก็กว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว
คุณยายบอกว่าก่อนหน้านี้ไปแจ้งความไว้แล้วนะ
แจ้งความไว้ที่สพท่าหินแต่ก็เหมือนกับว่า
ยังคงไร้วี่แววตอนนี้ก็เลยเกรงว่าหลานจะได้รับอันตราย

ได้มีการว่าจ้างให้นายหนุ่มกับนางพัฒน์

เลี้ยงน้องมะตูมเดือนละสามพันบาท
ทั้งคู่เลี้ยงน้องมาตั้งแต่น้องมีอายุเจ็ดเดือน
จนกระทั่งปัจจุบันน้องมีอายุสามขวบห้าเดือน
ช่วงประมาณปีเสร็จที่ผ่านมา
นายหนุ่มแล้วก็นางพัฒน์ตอนนั้นไม่ได้มีการขอค่าจ้างเลี้ยงดูน้อง
ให้เหตุผลบอกว่ารักแล้วก็เอ็นดูน้องมะตูมเหมือนลูกคนหนึ่ง
คุณยายบอกว่ายอมรับนะคะว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่เนี่ย
ก่อนหน้าที่ทั้งคู่จะลักพาตัวน้องมะตูมไป

เคยขอน้องมะตูมไปเป็นลูกบุญธรรม
แต่ว่าตอนนั้นครอบครัวปฏิเสธบอกว่าต่อให้เอาเงินมาแลกก็ไม่ยอม
ที่ผ่านมาหลานสาวก็จะไปกินนอนอยู่บ้านของคนเลี้ยง
ก็คือกับนายหนุ่มแล้วก็นางพัฒน์
จากว่ามีความสนิทสนมกับทางนั้นมากกว่ายายแล้วก็แม่แท้
จนกระทั่งไทม์ไลน์เป็นแบบนี้ค่ะ
ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมก่อนน้องมะตูมจะถูกลักพาตัวไปที่บ้านคุณยายอะค่ะ
โดนสองสามีภรรยาที่เป็นลูกจ้างให้เลี้ยงน้องมะตูมเนี่ย
ขโมยทองคำน้ำหนักสองบาท
แล้วก็พระเครื่องที่เลี่ยมไว้ห้าสิบสตางค์ขโมยไปทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมช่วงเช้า
คุณยายไปหาน้องมะตูมที่บ้านสองสามีภรรยา
ปรากฏว่าไม่เจอค่ะไปตามหาที่โรงเรียนก็ไม่เจอ

คุณยายบอกว่าคุณครูบอกว่าน้องมะตูมไม่ได้มาเรียนหลายวันแล้วนะ
ก็เลยถึงบางอ้อว่าเอาล่ะน้องหายตัวไปแล้ว

ตอนแรกเขารักทองเราไปไง
รักทองเราไปเราก็เออเรื่องมันจับไม่ได้เนอะ
เราไม่เห็นเราไม่มีภาพวงจรปิด
เราก็เลยไม่ได้อะไรเราก็ไม่คิดอะไรแล้ว
อันนี้เขามาเอาหลานหนีไปวันที่๒
หนีไปเลยโดยที่ไม่บอกไม่กล่าว

ใช่ไปเรียนเรียนทุกวัน

นี่พอวันที่ยี่สิบหกเขาก็เอาไปเลยไง
ก็โทรไปถามเขาก็หลอกเราตอนแรกเขารับ
เขาก็หลอกเราว่าไปนู่นไปนี่เดี๋ยวมา
ลูกหลานไม่สบายลูกไม่สบายมากอะไรประมาณเนี้ย
เขาก็รักรักลูกหลานเรานะ
แต่ว่าเขาเอาไปเขาคงจะกลัวหลานสาวมาพูดอะไรอย่างนี้
เขาพูดเก่งมารู้อะไรของเขาอย่างเงี้ย
เขาคงจะคิดแบบนั้นพาตะเลิศไป
คุณยายก็พยายามที่จะทุกวิถีทางแหละค่ะ
เพื่อให้ได้ตัวน้องมะตูมกลับคืนมา
ไอ้ทองหยองที่หายไปเนี่ยก็บอกว่าไม่อยากได้
ไม่ว่าจะเป็นที่นครสวรรค์นครนายกก็ไปมาหมด

ตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวสองสามีภรรยาได้แล้ว
ก็คือนายหนุ่มชื่อจริงชื่อว่านายสมชายจันงาม
ส่วนนางพัฒน์เนี่ยก็คือสุพัตรารักพุก

หลังจากที่หลบหนีไปอาศัยอยู่ที่บ้านญาติที่จังหวัดชายนาฏ
ทีนี้จากการสอบปากคำทั้งสองให้การบอกว่า
เลี้ยงน้องมะตูมมาตั้งแต่ยังแบบเบาะ
ก็เลยเกิดความรักความผูกพันเหมือนกับว่าน้องมะตูมเป็นลูก
ระยะหลังแม่แท้ของเด็กไม่ส่งเสียค่าเลี้ยงดูให้
แต่พวกเขาก็ยังเลี้ยงนะเลี้ยงน้องมะตูมด้วยความรัก
เมื่อนางสาวสุดารัฐซึ่งเป็นแม่แท้ของน้องมะตูม
จะเอาลูกสาวไปก็ไม่อยากจะให้เพราะกลัวว่า
เดี๋ยวนางสุดารัฐเนี่ยไปอยู่กับสามีใหม่ไม่รู้ว่าน้องจะเป็นตายร้ายดียังไงนะคะ
ก็เลยตัดสินใจพาน้องหนีไปตำรวจเขาก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหา
ร่วมกันพรากผู้เยาว์ที่มีอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
ไปจากปีดามานดาโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ส่งตัวสองสามีภรรยาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ